อย่างน้อยนะถ้ามีมาตรการอะไรออกมาช่วงนี้เราก็ทำตามอย่างเคร่งคัดแล้วกัน
แล้วทำไมทำไมไม่ฟังกันเลยอะ นี่ไงคะ
ออกมานอกเคหาสถาน
มาร้องใส่อีกเดี๋ยวเดี๋ยวตีก้นเลยเดี๋ยว

คุณมองไปค่ะเนี่ยค่ะมองซูมให้ดูแล้วค่ะ

วิ่งทั่วเมืองโคราชเลยคุณผู้ชม
วิ่งไปตรงนู้นแล้วก็โผล่ตรงนี้นะ
มีคนที่เขาถ่ายภาพได้เนี่ยถ่ายเป็นคลิปเนี่ยตามถ่ายรวมแล้วนะ
ระยะทางที่มันวิ่งไม่ต่ำกว่าสิบห้ากิโลเมตรเลย

ซึ่งเขาบอกว่าม้าท่านใดหลุดมาวิ่งกลางถนน
ช่วงเวลาประมาณตีสามสี่สิบนาที
พิกัดเส้นสุระนารายนะคะ

เลยขับรถตามกลัวน้องจะเจอรถชน

แล้วคุณเป็นใครคุณมาถ่ายได้ยังไง
เจ้าของโพสต์เขาบอกว่าเพิ่งเลิกงานค่ะ
ทำงานเข้ากะมีใบอนุญาตเดินทางช่วงเคอร์ฟิลล์จ้า
นี่ค่ะคุณไม่ใช่หมาไม่ใช่ไม้อย่างเดียวมีหมาด้วยเมื่อกี้

งงมาทั่วเมืองนั่นสิยังไงคะ

หมามันก็ตกใจนะมันมาเจอม้าได้ยังไงเวลานี้
พี่เขาก็พยายามตามถ่ายแหละแต่ว่าท้ายที่สุดเราก็สืบทราบมาว่า
มันวิ่งไปเรื่อยแบบนี้จนถึงหกโมงเช้าอะ
พี่กู้ภัยฮุกสามหนึ่งเขามาตามจับเจ้าม้าตัวนี้เอาไว้ได้
ดูจากลักษณะท่าทางของมันแล้วน่าจะเป็นม้าแข่งที่หลุดออกมาจากคอกนะ
แล้วก็จริงด้วยคุณผู้ชมไม่นานก็มีคนมาแสดงตัวว่าเขาเป็นเจ้าของม้าตัวนี้
ก็เลยนำรถหกล้อมาบรรทุกมันกลับไปที่ฟาร์มนะคะ
ตอนนี้กลับสู่ที่ฟาร์มเรียบร้อยแล้ว

หรือน้องอยากออกกำลังกายเหรอคะ
คือมันคงจะคิดนะว่า ออกมาจ็อกกิ้งไง

คือผมเข้าใจกับสิ่งพวกนี้เป็นอย่างดีว่าผมมีใจที่รักษา

แต่ไม่อาจจะหักห้ามหัวใจให้หยุดคิดถึงเธอนะจ๊ะ